ก็ตรงไปตรงมาฮะยืนยันตรงไปตรงมานะฮะ
ก็ว่ายกันจนกว่าจะสิ้นกระแสนะฮะ
โอ้ยผมผมยืนยันนะว่าฟ้องทุกคนน่ะสี่คนน่ะโดนหมดอะ นะฮะ

มันไม่เกินฝีมือตำรวจไทย
นะครับไม่เกินฝีมือของป่าไม้ไทยแน่นอน

จะแก่ตายแล้วขอมาสักเที่ยว
มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐาน
ยืนยันว่า เขาชอบล่าสัตว์นะ

นะครับ อยากชี้แจงประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ ก็ตัว
ตัวการขออนุญาตเข้าไป
ตัวเจ้าหน้าที่ ของหน่วยหน่วยหน่วยในสถานที่เกิดเหตุก็
ก็ทราบดีว่า คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาต
แล้วก็ได้รับอนุญาต ถูกต้องฮะ

เพียงแต่ประเด็นว่าคุณเข้าไปไม่ชอบ
ทำไมเจ้าที่ไม่จับกุมตั้งแต่เบื้องต้น

ก็ต้องสอบสวนกันไปนะครับ

เราไปนอกเส้นทางที่ได้รับอนุญาตครับ

ขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็
ในช่วงเดินทาง เนื่องจากไม่ชำนาญทาง

มืดก็เลย เห็นว่าจุดตรงนั้น
พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะ ได้รับอันตราย

แล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา

อยู่ดีเข้าเข้าไปในในที่อย่างนั้นนะฮะ
เตรียมเครื่องของเครื่องครัวไปครบถ้วน
ทราบว่าหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็ไม่ได้เตรียมไป

ขอนะ ก็ตรงไปตรงมาฮะยืนยันตรงไปตรงมานะฮะก็ว่ากันจนกว่าจะสิ้นกระแสนะฮะ
คนไทยเป็นห่วงว่าสุดท้ายแล้วคดีอย่างนี้มันจะไม่ตรงไปตรงมาอีกไหม
คนรวยจะหลุดอีกไหม คนที่มีอำนาจจะหลุดอีกไหม
ก็ถ้า คนที่ขับรถชนตำรวจยังหลุดได้เลยนะ
หรือยังไม่อยู่ในประเทศได้อะนะ
อันนี้คือสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าจะเป็นยังไง
ก็ตรงไปตรงมาฮะยืนยันตรงไปตรงมานะฮะ
ก็ไหว้กันจนกว่าจะสิ้นกระแสนะฮะ
เรียนเจ้าของบ้านที่สิบสองครับ สิบสองทับสามนะครับ ตอนนี้ขอความร่วมมือ

นะฮะ หกจุด นะครับมีที่เมืองกาญหนึ่งจุดที่ราชบุรีหนึ่งจุด ที่กรุงเทพหนึ่งจุด ที่
โคราชหนึ่งจุด แล้วก็ที่นนทบุรีอีกสองจุดครับ ก็มีพบซากสัตว์เป็นงาช้างสองคู่ นะฮะซึ่งเบื้องต้น ผู้ครอบครองแจ้งว่ามีหลักฐานครอบครอง แต่ปรากฏว่าไม่มีสติกเกอร์ติด ก็เดี๋ยวก็จะยึดไปให้กรมอุทยานยืนยันเป็นหนังสือ นะครับ แล้วก็พบปืนอีกประมาณ สี่สิบ กระบอก เป็นปืนสั้นสองกระบอก ปืนยาว สามสิบแปด กระบอก ส่วนใหญ่เป็นปืนไรเฟิล
ทางกายภาพคือปืนล่าสัตว์นะครับ นะทางกายภาพนะฮะ คล้ายกันกับของกลางที่พบกลางป่าไหมคะ ก็
ก็คล้ายกันนะครับก็เป็นปืนล่าสัตว์เหมือนกัน
เอาไปทั้งหมดฮะยึดไปทั้งหมดไปตรวจสอบ
ก็ให้พอถอเขาดำเนินการนะฮะ
ทั้งปืนมีรอยขูดลบตอกเลขตรวจสอบทะเบียน
เคยใช้เปรียบตัวเปรียบเทียบเคยใช้ที่ไหนมาหรือไม่นะครับ
ดำเนินการไป ให้ครบถ้วนนะครับ โอ้ยผม
ผมยืนยันนะว่าฟ้องทุกคนน่ะสี่คนน่ะโดนหมดนะฮะ
เข้าไปป่าอะไรอะเข้าไปในป่าเพื่ออะไร

ในกรณีนี้ก็คือเขามีการขออนุญาตเข้า

เพื่อที่จะเข้าไปศึกษาธรรมชาตินะ
เขาก็บอกว่าเขาชอบธรรมชาตินะชอบมา
เขาก็อยากมากางเต็นท์มาพักผ่อนตามธรรมชาตินะ

จะแก่ตายแล้วขอมาสักเที่ยว แต่ ไม่แต่

สัตว์ที่ที่ถูกล่ามาครับ

หรือมีอะไรเหรอที่เขาขายไอ้เนื้อเสือดำเนี่ย

แต่พี่อยากถามว่าไอ้เนื้อเนี่ยเนี่ยที่เห็นในจอเนี่ย

หรือว่าเขาเรียกไลน์แมนมาส่งเหรอ

เลยนะ
ไม่จริงหรอกค่ะ

ว่าจะขอเข้าพื้นที่นะคะ

เราก็เราก็บอกว่าถ้าจะเข้าไปพักกางเต็นท์ก็ ไปประสานที่พื้นที่ขออนุญาตได้เลยค่ะ

ก็ต้องสอบสวนกันไปนะครับ
คือนักท่องเที่ยวทุกคนนะฮะโดยปกติแล้วใครจะไปคิดอันนี้พูดตรงๆเลยนะ
ใครจะไปคิดว่าโอ้จะมาอย่างนี้เพราะว่าเขาขอมาศึกษาธรรมชาติแล้วก็
คนในระดับอย่างนี้ใครจะไปคิดว่าเขาจะมีการกระทำแบบนี้นะ
ก็ตัวตัวการขออนุญาตเข้าไปนี่ตัวเจ้าหน้าที่ ของหน่วยหน่วยหน่วยในสถานที่เกิดเหตุ
ก็ทราบดีว่า คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาต ถูกต้องฮะ
เวลาอย่างกรณีเนี้ยคือตาม หลักเกณฑ์เนี่ยแนวทางก็คือเขาต้องไปพักที่หน่วยพิทักษ์ป่าใช่ไหม
แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปถึงเย็น หรือจะมืดเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เอ๊ะทำไมไม่เข้ามาสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นคือเขาก็ถึงต้องออกไปดูเพราะว่าออกไปดูก็ก็แบบเนี้ย
ไม่ใช่นอกเส้นทางนะขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็
ในช่วงเดินทาง เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็ มันมืด
มืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้เพราะท่าน
ก็มีครับเขาก็บอกว่าเขาขอได้ไหมว่าขออยู่ที่ที่เดิมนะครับ

ค่าเดินทางในเวลากลางคืนประมาณนี้
ไม่ได้เพราะถ้าเดินทางต่อจะ ได้รับอันตราย
เพราะลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา
ท่านไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
แต่ว่าก็ยังกล้าที่จะพักแรมต่อในเวลากลางคืน
ซึ่งอยู่ในป่าลึกนะครับ ก็เป็นที่น่าแปลกใจ
กลับไปพักในจุดที่กำหนดนะฮะแต่เขาก็อาจจะไม่ยอมไปอะไรเงี้ย
มีทั้งเสียงปืนดังขึ้นล่วงหน้าดังขึ้นก่อนแล้วนะครับ
แต่ว่าเราอาจจะยังมาไม่ทัน
มันก็เลยนำไปสู่ของนำไปสู่การการพบพิรุษสงสัย
ถ้าเขาเชื่อเราแต่แรกนะครับที่ไปแนะนำเนี่ย
เขาจะไม่สามารถรู้เหตุการณ์นี้เลยว่าเขาเข้ามาล่าสัตว์
ขอเข้าไปแบบนี้แต่ว่าพอเข้าไปแล้วไม่ได้ทำตามนี้
แล้วก็ไม่ได้ทำตามแนวทางหรือ ที่เรากำหนดไว้ไม่ได้อยู่ในที่พัก
แล้วก็มีอาวุธใช่ไหมก็เอาไปด้วย
เอาทำเอากฎหมายนะ กฎหมายก็คือครอบครองซากสัตว์ป่า อ่า อ่า

เอาอาวุธปืนเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผิด
อันนี้ผิดแน่นอน อ่าชัด อา ๆ ๆ
ไปอยู่ในที่ที่เขาไม่อนุญาตให้อยู่คือไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานเจ้าหน้าที่

สามสามอันนี้ไม่หลุด
ทำร้ายสัตว์ล่า ล่าล่อให้สัตว์ออกมาเนี่ยไม่รู้ใครทำเพราะไปสี่คน อ่า
หรืออาจจะให้การว่า สัตว์มันตายมาเองมีคนเอามาให้ ก็ได้

ฉันจะซื้อเนี่ยคุณระดับนี้แล้ว
คุณไม่รู้เหรอว่าสัตว์นี้เขาห้ามซื้ออะ
แล้วได้ดูแล้วก็คือว่าต้มหม้อใช่ไหมฮะ

แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็เอามาต้มเพื่อจะกิน

อีกสามคนก็เป็นผู้ร่วมกระทำผิด
นะฮะแล้วมันก็ความผิดมันก็อาจจะลดลง

เวลาคุณยิงปืนออกไปเนี่ยคุณจะมี

งั้นจริงๆคำถามแรกคือว่าได้ไปเช็คมือ

ถ้าจับถ้าอะไรอาวุธปืนมันก็ต้องมีนะฮะ

พยานมันฟ้องอยู่นะฮะ นะฮะก็ไปพิสูจน์กันในศาลเอา ใครยิงไม่สำคัญอะ

มันสะท้อนให้เห็นว่าเอาไปเพื่อใช้

ที่สามารถพิสูจน์ความมีผิดหรือบริสุทธิ์

มันก็ไปดูในภาพอะผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เสื้ออย่างนั้นเขาคงมีไม่ได้มีไว้ใส่นอนนะ มันเสื้อนอนเหรอเสื้อเนี้ย เสื้อ แต่มันมีนะประเภ
ที่แบบอาจจะไม่ใช่ซื้อเสื้อแบบนั้นมา

ไปใช้ตามจุดประสงค์ของอุปกรณ์ แต่เท่อะ อาจารย์เท่ เท่
ประธานโทษจะไปเท่กับเสือดำเหรอ
ไปเท่ยังไงถือป่ามืดตึ๊ดเตือ

ต้องพิสูจน์ไหมว่าใครยิง

กลุ่มคนสี่ห้าคนเข้าไปในบ้านของผู้ตาย
ยิงปืนออกไปไม่รู้ใครเป็นคนยิง

พิสูจน์ให้ได้เท่านั้นว่าเป็นการล่า
พิสูจน์ได้เท่านั้นว่าพวกปืนพวกนี้ใช้ยิงและคนกลุ่มนี้

คนที่ไม่มีใบอนุญาตอาจจะโดนข้อหามีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองด้วยนะ

ถึงไหมไปกันสี่คนคนหนึ่งเป็นเจ้าของปืน
ชาวบ้านเขามโนไปหมดแล้วคิดเอาเองไง

เราก็คิดกันอยู่อย่างนี้ไง
ที่เห็นว่ามันติดคุกก็ไม่ค่อยได้ดู ต้องการให้ลูกหลานเราอยู่เย็นเป็นสุข คนพวกนี้ทำลายลูก

เอาเงินของคนจนไปซื้อรถหรูแล้วมาอวดคนจนอีก
มันเหยียบย่ำหัวใจเราเกินไปแล้วนะครับ
ผมคิดอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมยืนยันว่า
ผมจะทำให้มันจนยิ่งกว่าขอทานให้ได้
ก็ตรงไปตรงมาฮะยืนยันตรงไปตรงมานะฮะ
ตอนนี้คุณวิเชียรความผิดของคุณวิเชียรเองมีตอนนี้เรามีความครบบ้างไหมครับ
ก็ ที่การไม่เก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยก็เดี๋ยวจะรายงานท่านอธิบดีกรมอุทยานไปเพื่อดำเนินการนะฮะ
ก็ มันทำได้ได้ได้ได้สองทางนะฮะคือเป็นอำนาจของ ของผู้อนุญาตนะฮะ
อันแรกก็คือเก็บค่าธรรมเนียม อันที่สองก็คืออนุญาตเพื่อศึกษาวิจัย นะครับ

ผมยืนยันว่าฟ้องทุกคนสี่คนโดนหมด